พลเรือโทเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกองทัพเรือเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่า
คือช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยกำลังพลบางส่วนไปรับประทานอาหารที่ร้านในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
พอคัดกรองสอบถามกำลังพลที่ไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ปรากฏว่ามีสิบเอ็ดนายที่เข้าพื้นที่เสี่ยง
ก็ส่งตัวเข้ารับการตรวจที่คลินิกโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลในสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือนะคะ
สองในสิบเอ็ดปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้า โรงพยาบาลก็ต้องแจ้งไปให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สองร้อยเจ็ดสิบสาม นายเข้ารับการตรวจหาเชื้อ กักตัวไปอีก สิบสี่ วัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจแล้วก็เสนอรายงานให้กองทัพเรือรับทราบค่ะ ซึ่งกองทัพเรือก็จัดสถานที่กักกันตัวกองทัพเรือเอาไว้
โดยให้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องกักกันโรครวมทั้งหมดในสองร้อยเจ็ดสิบสามนายเลย เป็นอาคารรับรองที่สัตหีบนะคะ
ก็จะกักตัวจนครบแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการด้วย